มีอุทาหรณ์มาเตือนคุณผู้หญิงสุภาพสตรีสาวที่อยู่หอพักเพียงลำพัง
คลิปนี้มีคนถ่ายเอาไว้
มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องแล้วมีผู้ชายมาเคาะประตูพยายามให้เธอเปิด
เธอก็เลยไม่เปิดผู้ชายคนนี้ก็เลยเดินออกไปแล้วดันไปเจอผู้หญิงอีกคนนึง
อีกห้องหนึ่งกำลังจะเข้าห้องอยู่พอดี ก็เลยไปล็อกผู้หญิงคนนั้นเข้าไปที่ห้องแล้วก็ข่มขืนครับ
ล่าสุดนั้นตำรวจก็ตามจับผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ครับ
เป็นวงจรปิดในหอพักแห่งหนึ่งแล้วก็บรรยายเหตุการณ์เอาไว้แบบนี้นะ
เหตุการณ์มันเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีเล่าเหตุการณ์ระทึกกลางดึก
จู่เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งแอบไปในหอพักแล้วขึ้นไปที่ชั้นสองของหอ
แล้วก็ไปเคาะประตูห้องของตัวเธอเองด้วยความกลัวเธอก็ไม่เปิด
ซึ่งมันก็ไม่ต้องเปิดอยู่แล้วใช่ไหมผู้หญิงผู้ชายมาเคาะก็ไม่ได้เปิด
ไปสักพักหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องกรี๊ดขึ้นมา
และพอไปตรวจสอบกับเจ้าของหอพบว่าเสียงนั้นก็หายไป
กระทั่งพบว่าชายคนนั้นที่มาเคาะห้องเธอก่อนเนี่ยเข้าไปก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงอีกห้องหนึ่ง
ตามที่เธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องกรี๊ดนี่แหละก่อนที่จะหลบหนีไป
อันนี้คือคลิปเนี่ยผู้ชายมาแล้วนะฮะผู้โพสต์บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณสักตี๓
ของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เธอเนี่ยกำลังนอนดูซีรีส์ผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็มีการวิดีโอคอลคุยกันกับแฟน
ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาแต่ก็ไม่ได้มีการเอกใจ
นี่เราจำลองเป็นกราฟิกเหตุการณ์มีเสียงเคาะประตูด้วยนะฮะให้คุณผู้ชมได้ดู
คิดว่าหูแว่วหรือเปล่าผ่านไปสิบนาทีได้ยินเสียงมีการเคาะประตูอีกครั้งหนึ่งครับ

แง้มดูสิมีใครมาเคาะหรือเปล่า

คือกลัวว่าถ้าเกิดแง้มนิดนึงมันคือการมันก็คือการ เดี๋ยวมันเห็นหน้ากันอะก็เลยไม่กล้า
จากนั้นเธอก็เลยนั่งอยู่สักพักหนึ่ง
อันนี้เป็นครั้งที่สามนะฮะพอได้ยินครั้งที่สามตัดสินใจอย่างนี้
ลงไปดูที่ช่องใต้ประตูดีไหมก็เลยก้มลงไปดู
เห็นมีเงาคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู
แล้วเงานั้นเนี่ยก็เดินออกไปเธอก็เลยตกใจก็เลยกระโดดขึ้นไปนอนบนเตียงแบบนี้

อยู่เฉยแบบไม่กล้าออกไปไหนเลยอะไม่กล้าขยับไปไหนเลย
คิดในใจว่าคนหรือผีที่ไปยืนเคาะอยู่นะครับ
ต่อมาสักสิบห้านาทีได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องกรี๊ดขึ้นมา
โดยรู้ภายหลังนะฮะว่าเมื่อเธอไม่ได้เปิดห้อง
ผู้ชายที่มาเคาะเนี่ยเปลี่ยนใจเดินหายไป
แล้วเป็นจังหวะที่เนี่ยฮะเป็นจังหวะที่ไปเจอผู้หญิงคนนี้
ที่อยู่ชั้นเดียวกันกับเธอเนี่ยกำลังจะเข้าห้องพอดี
เปิดประตูพอดีชายคนนี้ที่อารมณ์ยังคงค้างอยู่เนี่ย
ใช้มีดจี้ผู้หญิงคนนี้แล้วเข้าไปข่มขืนผู้หญิงคนนี้แทน
พอเสร็จปุ๊บก็หลบหนีไป
เอาไปฟังเสียงพยานก็คือผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ที่เป็นคนโดนครอบตัวคนแรกเขาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะฮะ
แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
แล้ว ก็เลยพากันไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆอะค่ะ
สูงแล้วก็มีรอยสักที่แขนนะคะแล้วก็ตรงใบหน้าค่ะ
เข้ามาเคาะที่ห้องหนูจริงๆแล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแบบนานมาก
คือเขาก็เหมือนรอให้หนูเปิดประตูแต่ว่าหนูแค่ไม่ยอมเปิดค่ะ
เขาก็ยืนวนเวียนไปมาทั้งแบบ เอ่อคอยส่องที่ใต้ประตู
หลังจากเกิดเหตุนะฮะผู้โพสต์เนี่ยก็พาผู้หญิงสาวผู้เสียหาย
ไปแจ้งความที่สพเมืองอุบลราชธานีเพราะว่าก็อยู่ห้องใกล้กัน
ผู้เสียหายให้การกับตำรวจบอกว่าสักประมาณตีสามครึ่ง
ขณะที่กลับมาจากการเที่ยวกลางคืนแล้วกลับมาคนเดียวเดินเข้าไปที่หอพัก
พอไปถึงที่บริเวณหน้าห้องพักแล้วก็เปิดประตูกำลังจะเข้าห้อง
มีชายคนหนึ่งอายุสักประมาณยี่สิบห้าปีผลักประตูเข้าไปเลยครับ
ซึ่งผู้เสียหายส่งเสียงร้องให้คนช่วยแต่คนร้ายมีมีด ขู่
ถ้าร้องจะแทงนะเงียบนะเดี๋ยวจะแทงนะ
ก็เลยกลัวโดนแทงไงฮะนะครับจากนั้นเนี่ย
คนร้ายก็เลยบังคับข่มขืนจนเสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
ขณะที่ก่อเหตุกล้องวงจรปิดในหอพักก็บันทึกภาพผู้ชายคนนี้ได้
ชัดเจนเนี่ยฮะทั้งตอนเข้าและตอนออกมานะครับ
ตำรวจรับแจ้งความเอาไว้แล้วก็จะทำการสืบสวน
โดยได้ตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
สืบไปสืบมารู้เลยครับว่าคนร้ายเป็นใครคนร้ายคือพลทหารอภิษฎหมื่นแก้ว
หรือว่าใบเบิ้ลอายุยี่สิบห้าปีเป็นพลทหารสังกัดมณฑนทหารบกที่ยี่สิบสอง
ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งเคยมีประวัติก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครับในปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบเจ็ด
และเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ก็เลยรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับพลทหารนายนี้นะครับ
กระทั่งเมื่อวานครับตำรวจก็ตามไปจนเจอแล้วก็จับกลุ่มได้
จับกลุ่มพลทหารอภิษฎได้ที่บ้านพักพร้อมกับมีด
ซึ่งเป็นของกลางที่ใช้ก่อเหตุพร้อมกับเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันที่เกิดเหตุ
โดยพลทหารอภิษฎสารภาพ
ว่าทำจริงก็เลยมีการนำตัวพร้อมของกลางไปส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
นี่มีผู้หญิงคนหนึ่งส่งข้อความมา
ถ้าเกิดแบบนี้ต้องรีบแจ้งตำรวจ
อย่าให้ผู้หญิงคนอื่นมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก

ลักษณะเดิมเลยก็โทษต้องหนักขึ้นนะ